คุณผู้ชมคะเดี๋ยวขอย้อนกลับไปที่ธรรมเนียบรัฐบาลกันหน่อยค่ะ
เพราะว่าตอนเช้าสักประมาณแปดโมงเช้า
ก่อนที่จะเริ่มประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะ

แล้วก็พยายามจะเดินเข้าไปในธรรมเนียบรัฐบาล

บอกว่าจะมาไล่พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี

แล้วก็พูดคุยนะคะว่าเกิดอะไรขึ้น
มีเรื่องครับแค้นใจอึดอัดใจอะไรบ้าง

จนไม่มีจะแดกกี่คนตกงานมึงไปดูสิเขาย้ายฐานผลิต ย้ายฐานผลิตไปไหนเพราะขาดความเชื่อใจตั้งแต่พวกมึงเข้ามา บริหารประเทศก็ไม่มีใครก็อยากอยู่ร่วม
นี่นะคะคือตอนแรกเธอพยายามจะเข้าไป
ภายในธรรมเนียบรัฐบาลที่บริเวณประตูห้า

แล้วก็พยายามที่จะพูดคุยทำความเข้าใจ

คือผู้หญิงคนนี้บอกว่าเธอมาจากจังหวัดปราจีนบุรี
แล้วเธอก็ตะโกนบอกว่า
นายกรัฐมนตรีบริหารประเทศพัง
ทำให้ประชาชนลำบากตกงานไม่ฟังเสียงประชาชน
เจ้าหน้าที่ก็ใช้เวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้

ทำความเข้าใจให้เธอสงบสติอารมณ์นะคะ

ไปกับรถของตำรวจสนดุสิตนะคะ
คือก็พาเธอไปสงบสติอารมณ์ค่ะ
พูดคุยถึงปัญหาที่เกิดขึ้น
แล้วก็ไม่ได้ดำเนินการอะไรไม่ได้ดำเนินคดีอะไรนะคะ
ก็ปล่อยกลับบ้านไปค่ะ
ก็เป็นจังหวะที่มาทำงานกันช่วงเช้าแปดโมง